Pardon?

ของคนสวยอ้ำพัชราภาอยู่บ้านยังไงให้สวยปังต้องคนนี้
กิจกรรมเขาหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมสุดมันจ้ะ
นิคแบบแกล้งที่บ้านหรือจะโพสต์ท่าริมสาบแบบปัง
ก็งานรถอยู่นะ และอย่างที่รู้กัน
คุณแม่อ้ำก็ต้องเอาใจใส่พาไปเดินเล่นเผื่อได้ไปโชว์ตัวกับเขาบ้าง
ไปส่องทักษะการฝึกน้องหมาของพี่อ้ำกันค่ะ
กะว่าจะพาไปโชว์ตัว
จะดีอยู่แล้วเชียวมาสะดุดกับตอนขึ้นบันได
น้องแสนดีทำพี่อ้ำได้
เอาเถอะค่ะนักแสดงก็มีผิดคิวกันบ้าง
คราวหน้าก็นัดกันใหม่นะแม่นะ

แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมอัปเดตค่ะ
คุณดายเอ็นโดฟินค่ะภาพนี้นะคะโพสต์ลงไอจี

วันเกิดด้วยนะคะวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา

รอติดตามรายละเอียดกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ต้องบอกว่าดีใจด้วยนะ

คือแบบจะร้องไห้ตามพี่ด้าไปเลยอะตอนนี้
ใช่ค่ะยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชม